น้องเป็นบุคคลตัวอย่างที่คุณชนะอยากเอาเป็นเยี่ยงอย่างในการเดินทางมาก
นี่เขาเรียกว่า คือคุณผู้ ชมเนี่ยบอกว่าบ้านคุณชนะน้ำท่วมไหมที่พิษณุโลกเป็นห่วง

โอ้โห ทุ่มสุดตัวเลยจริงๆเพื่อได้ไปเรียนเห็นไหมค่ะ
ไม่ใช่ทุ่มสุดตัวโดดสุดตัวค่ะเนี่ย
นี่ดูสิ ชื่นชมชื่นชมเขาแล้วก็ เป็นคลิปที่ พุ่งสุดตัว นี่ไง เออ
คือโด่งดังมาหลายวันแล้วผมเห็นคลิปนี้คือหลายวันแล้วที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
แล้วน้องก็ตั้งใจอัดคลิปนี้เชื่อว่าเพื่อนน่าจะช่วยกันถ่าย
เป็นคลิปที่ช่วยกันถ่ายขึ้นมาให้เห็นถึงความตั้งใจ
มีหลายมุมหลายช็อตต่อเป็นเรื่องราวตั้งแต่บ้านจนถึงโรงเรียน

เหตุการณ์นี้เกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เขารวมกันทำคลิปแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ตั้งแคปชั่นข้อความเอาไว้ว่า
ฝนตกน้ำท่วมไปเรียนยังไง
คือเป็นการสาธิตวิธีการไปโรงเรียน
ตองเชื่อไหมตอนนี้ยอดแชร์เท่าไหร่นะ

เจ้าคลิปนี้ส่วนยอดวิวคนดู
ที่เข้าไปเปิดดูแล้วก็ขำคิกคักกันเนี่ยนะ

กี่วันด้วย โอ้โห ใช่ เอ้า

ดูแล้วก็จะได้หายเครียดไง

ซ้อมว่ายน้ำแล้วตอนนี้เขาได้ฉายาไปแล้ว

เอ็ด เออโอ้โหนี่มีนี่

ไม่ธรรมดานะคะ ฟรีสไตล์ก็มา

หลังจากนี้เดี๋ยวน้องเขาจะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ

ทีมชาติเปิดรอรับไปลองคัดตัวดู

แต่ว่าคุณผู้ชมน้องนักเรียน

จุดที่น้ำท่วมที่บ้านของคุณเนี่ย
น้ำมันสะอาดหรือมันสูง

เพราะฉะนั้นน้องหรือใครที่ดูอยู่

เห็นคูคลองหนองบึงไม่ได้โดดตุ้มลงไป

ให้เขาเป็นที่จดจำหนึ่งเดียวก็พอ

น่ารักดีนะก็เป็นเรื่องราวแบบว่าน่ารัก
ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงที่มีฝนตกน้ำท่วมแบบนี้
จะได้มีรอยยิ้มเกิดขึ้นแล้วกันนะคะ